เวลาคนที่เขากลางเขาชอบไปถามคนอื่น

แต่เห็นว่าข่าวนี้มาถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหม

คือเรื่องราวนี้วัยรุ่นเขาบอกว่าเขาโดนคนขับรถแท็กซี่คันนึง เนี่ยนะคะครับ

แล้วแท็กซี่บอกว่าวัยรุ่นไปขับรถปาดหน้า
แถมที่สำคัญบนรถแท็กซี่เนี่ยมีเสื้อ
ที่เป็นเสื้อของตำรวจนครบานคลุมอยู่ที่เบาะ
เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะโชเฟอร์นี้เขาเป็นตำรวจ

ปาดหน้ากูเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ปาด ไปดูกล้องไหม อะไปดู กล้องกูมี มึงไปกูที่โรงพักไปโรงพักกู จะลองได้ไหม จะลองกูได้ไหม ฮะ บ้าเปล่า อะไร จะลองได้ไหม ฮะ ลองอะไร

เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะวัยรุ่นคนนี้

แล้วก็บอกว่าขับรถออกจากมหาวิทยาลัยเนี่ย
แล้วก็มาโดนคนขับรถแท็กซี่มาตีข้าง
ขับมาตีข้างแล้วก็ถามว่ารถมึงแรงเหรอถามแบบนี้
หลังจากนั้นก็ขับตามมาตั้งแต่มหาวิทยาลัยจนมาถึงคอนโดเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าวัยรุ่นคนนี้ไปขับรถปาดหน้าแท็กซี่
หลังจากนั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปค่ะเขาก็เถียงกัน
แล้วท่าทีของคนขับรถแท็กซี่เนี่ยเหมือนกับจะไปหยิบอาวุธตรงท้ายรถด้วยนะคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าจะลองใช่ไหมจะลองใช่ไหมไปเจอกันที่โรงพัก
จนรปภเข้ามาเหมือนกับจะพยายามสอบถามจะพยายามไกล่เกลี่ยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วอารมณ์คนขับแท็กซี่เนี่ยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปคือเบาลงนะ
แล้วก็ตัดสินใจขึ้นรถแล้วก็ขับหนีเนี่ยช็อตนี้ช็อตตรงนี้เหมือนกับแบบจะไปหยิบอาวุธเหรอ

ทีนี้ค่ะก่อนจะแยกย้ายกันเนี่ยนะยังมีการเดินไปสอบถาม
คือวัยรุ่นเนี่ยเดินไปถามแท็กซี่พี่พี่เป็นตำรวจเหรอ?
ก็มีเสื้อกั๊กตำรวจสีดำเนี่ยแขวนอยู่ที่เบาะคนขับ
แล้วหลังจากนั้นคนขับรถแท็กซี่พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล
บอกกับรอปภค่ะบอกว่า เดี๋ยวสายสายเดี๋ยวสายตรวจมา
แล้วก็ชี้หน้าคู่กรณีบอกว่าเดี๋ยวมึงรอกูที่นี่แหละ
เดี๋ยวมึงรู้กูเป็นใครหลังจากนั้นขับรถออกไปเลยค่ะ
เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นแถวคอนโดย่านบางเขน
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องสอบถามไปยังรอปภของคอนโด
รอปภบอกว่าก็เนี่ยนะผมก็รออยู่อะ
หลังจากเกิดเหตุว่าจะมีสายตรวจมาตรวจไหม

พี่โชเฟอร์เขาทิ้งท้ายไว้แบบนั้น
ว่าเดี๋ยวสายตรวจจะมารอที่นี่แหละนี่ผมรออยู่
ทีนี้ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของคนขับแท็กซี่ค่ะ
บอกว่าอยากให้ทางขนส่งตรวจสอบพฤติกรรมหน่อย
เพราะว่าช่วงหลังเจอกรณีแบบนี้
ส่วนเรื่องเสื้อกั๊กตำรวจหลายคนก็คาดเดาว่า
ไม่รู้ว่าจะซื้อมาแขวนเองหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจจริงเป็นตำรวจสายสืบหรือเปล่านะ
เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่าอยากให้ต้นสังกัดมาช่วยตรวจสอบ
แต่ทีนี้ทางวัยรุ่นที่เขาบอกว่าเขาโดนแท็กซี่มาหาเรื่อง
วัยรุ่นเองนะเขาบอกว่าจริงผมไม่อยากจะให้เรื่องมันบานปลายอะพี่
ที่สำคัญผมเนี่ยกำลังจะบวชด้วยไง
แต่ตอนนี้เขาร้องไปยังกรมการขนส่งทางบกแล้วใช่ไหม
ทีนี้ทางกองตรวจการกรมการขนส่งทางบกรับทราบเรื่องแล้วนะคะ
เดี๋ยวเขากำลังจะประสานการตรวจสอบเพิ่มเติม
แล้วยืนยันว่ายังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรม
สำหรับทั้งผู้เสียหายทั้งคนขับแท็กซี่
ตามกระบวนการของของกรมการขนส่งด้วยนะคะ ครับ